ดูความสวยงามทางวัฒนธรรมแล้วนะคะ มาดูความสวยงามของแหล่งท่องเที่ยวกันบ้างค่ะ
กรุงเวียนนานครหลวงแห่งดนตรีเมืองหลวงของออสเตรียนั้นมีทัศนียภาพที่สวยงาม
แล้วก็ยังแฝงไปด้วยความโรแมนติกนะคะค่ำคืนนี้คุณกนกรัฐโกวิชัยจะพาไปท่องเมืองที่งดงามราวกับภาพวาด
ท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็น ไปติดตามจากรายงานกันค่ะ เครื่องบินของสายการบินไทยนำนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติร่อนลงจอดที่ท่าอากาศยานนานาชาติเวียนนา สาธารณรัฐออสเตรีย สัมผัสแรกลมหนาวที่อุณหภูมิติดลบ สอง องศา โชยมากระทบผิว เพิ่มความหนาวเหน็บให้กับร่างกาย
ที่นี่ได้รับการขนานนามว่าเมืองแห่งศิลปะการดนตรี โอบล้อมด้วยธรรมชาติที่งดงาม
และเป็นเมืองแห่งสถาปัตยกรรมที่สวยงามติดอันดับต้นของโลกด้วยค่ะ
จุดที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้นะคะ คือพระราชวังเชิญบุญค่ะ
เป็นพระราชวังที่ได้รับยกย่องให้เป็นมรดกโลกนะคะ
ความโดดเด่นของพระราชวังแห่งนี้ก็คือการตกแต่งด้วยสถาปัตยกรรมภายนอกแบบบาร็อก
และการตกแต่งภายในอย่างวิจิตรด้วยสถาปัตยกรรมร็อกโคโคค่ะ
ส่วนตัวอาคารนะคะมีสีเหลืองอร่ามจนถูกขนานนามว่าเหลืองเทเลซ่า
หรือเหลืองแบบมาเรียเทเลซ่าค่ะ
ซึ่งช่วงที่ดิฉันมานะคะ ก็เป็นช่วงที่มีฤดูฝนค่ะ
ทำให้มีฝนโปรยปลายลงมา แต่ก็อดไม่ได้ที่จะบันทึกภาพเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกค่ะ
อลังการและวิจิตรการตานี้คือสำนักสงฆ์เมลแอบบี้
ตั้งอยู่บนเนินเขาเหนือแม่น้ำดานูฟ สร้างขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช
ได้มีการก่อตั้งสถานศึกษาและห้องสมุดเอาไว้ด้วยค่ะ
หลังจากนั้นไม่นานก็กลายมามีชื่อเสียงในด้านงานสะสมหนังสือเป็นจำนวนกว่าหมื่นเล่ม
และเป็นสถานที่สำคัญในการผลิตหนังสือ
เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติและองค์การระหว่างประเทศณกรุงเวียนนา
ให้ข้อมูลว่าการเดินทางท่องเที่ยวระหว่างไทยมายุโรป
มีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง
ปัจจัยของสถานที่ที่สวยงาม
อย่างฮอลสแตดซาวเบิร์กและโซเชียลมีเดีย
ซึ่งคาดว่าปีนี้จะเพิ่มขึ้นเท่าตัว
รวมทั้งเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องดนตรี
การแลกเปลี่ยนทางด้านดนตรีการแสดง
ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่จะมีการเดินทาง
ไปมาระหว่างกันเยอะโดยเฉพาะจากทางนี้
ไปไปที่ประเทศไทยนะครับ
ส่วนจากประเทศไทยมาขณะนี้ก็มีแนวโน้มที่
เพิ่มขึ้นอย่างมากปีที่แล้วก็ตัวเลข
เบื้องต้นเนี่ยประมาณ สองหมื่นห้าพัน คน
แต่คาดว่าปีนี้น่าจะเพิ่มขึ้นน่าจะเป็นเท่าตัวนะครับ

ถ้ำแห่งนี้นอกจากจะเป็นอดีตเหมืองแร่ยิบซ่ำเก่า
และเป็นถ้ำที่มีทะเลสาบสวยงามและใหญ่ที่สุดของยุโรปแล้ว
ยังมีผนังถ้ำหนาถึงสามเมตร
แถมมีอุณหภูมิคงที่อยู่ที่ เก้า องศาเซลเซียส
ตลอดทั้งปีซึ่งเหมาะกับการเป็นจุดบ่มวายอีกด้วยค่ะ
Used to build the body parts, only the fuselage. It was then transported out to the daylight, and outside it was assembled. And during that time, they used to have in the mine two thousand workers, and they were most forced workers. ส่วนคอวายต้องไม่พลาดที่นี่

การันตีทั้งคุณภาพและรสชาติค่ะ
ใกล้ถึงเทศกาลคริสต์มาสต้องมาที่นี่ค่ะ
เกี่ยวกับงานคริสต์มัสที่ใหญ่ที่สุดใจกลางกรุงเวียนนา
สามารถหาซื้อของประดับตกแต่งได้ตามใจชอบ
ใครไม่ซื้อก็เดินเล่นชมไฟสวยๆยามค่ำคืนได้ค่ะ แต่ต้องเตรียมเสื้อกันหนาวหนาๆมาป้องกันความหนาวเย็นด้วยนะคะ
หัวหน้าทัวร์อิสระมองว่าเป็นโอกาสของนักท่องเที่ยวไทยที่จะเดินทางมาเที่ยวในยุโรป เพราะค่าใช้จ่ายถูก
สถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่ง ซึ่งที่ออสเตรียก็ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวไทย เพราะมีวินัย มีกำลังซื้อ และมีคุณภาพ
ส่วนรูปแบบทัวร์ที่มาท่องเที่ยวในยุโรปมีทั้งแบบมาเป็นครอบครัวและกลุ่มใหญ่ แต่ส่วนใหญ่นิยมมากันเป็นกลุ่มใหญ่เพราะช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย
พฤติกรรมของนักท่องเที่ยวไทยอะค่ะตอนนี้ค่ะนิยมมาเที่ยวยุโรปตะวันออกกันมากนะอย่างเช่นประเทศออสเตรียประเทศสโลวาเกีย ประเทศสาธารณรัฐเช็กสาธารณรัฐฮังการี
เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อกลุ่มของนักท่องเที่ยวอะค่ะก็จะมีหลายกลุ่ม ถ้านึกถึงทัวร์ยุโรปเนี่ยในสมัยอดีตเนี่ยเราจะเอ่อเสียค่าใช้จ่ายอะค่ะต่อคนเนี่ยเป็นเอ่อเกือบแสนบาท
แต่ปัจจุบันนี้ค่ะแค่เพียงครึ่งแสนเราก็สามารถมาเที่ยวยุโรปได้ในเวลา หก วัน เจ็ด วันนะคะ กับครอบครัวได้
กรุงเวียนนานครหลวงแห่งดนตรี
แฝงเอาไว้ด้วยความโรแมนติกอันเก่าแก่ที่มีอายุกว่า หนึ่งพัน ปี
เป็นนครที่มีความทันสมัยแต่แฝงเร้นอยู่ภายใต้สถาปัตยกรรมคลาสสิกอันทรงคุณค่า
ตั้งอยู่ทางตอนกลางของสหภาพยุโรป เชื่อมต่ออารยธรรมระหว่างยุโรปตะวันออกและยุโรปตะวันตก
รับรองว่าใครที่ได้มาเยือนจะต้องหลงเสน่ห์อย่างแน่นอนค่ะ กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน